คุณผู้ชมเราเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็แน่นอนนะครับ
มีการไปเก็บกระดูกของนคร

แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่า
คุณเอ๋น้าเอ๋เนี่ยภรรยาของนคร

ญาติก็เลยวีดีโอคอลไปหาน้าเอ๋ที่โรงพยาบาล

จากกันอีกคนนึงอยู่ที่โรงพยาบาลอีกคนนึง

ขนาดว่าในยามปกตินะก๊อฟนะ
ที่เราต้องจากคนรักเนี่ยจากตายเนี่ย

การที่ได้เห็นหน้ากันครั้งสุดท้ายนี่มันคือใจจะขาด

ขนาดจากตายกันยังไม่ได้ไปส่ง

คือเราเข้าใจหัวอกของน้าเอ๋ว่าแบบโอ้โหมันทรมานเหลือเกิน

ญาติก็ทำพิธีสวดมนต์กันไปนะครับ

ญาติญาติของนครชวนชื่นที่อ่างทองก็
พระสงฆ์มาทำพิธีนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนครที่จากพวกเราไปจากโควิด สิบเก้า
ในช่วงของเช้าวันที่สามสิบเมษายนแล้วก็ชาปนกิจในช่วงบ่าย
นะฮะแน่นอนนะครับก็น้าเอ๋เองก็ไม่ได้มีโอกาสได้ไปสวดพระอภิษฐรรม
หรือว่าทางญาติญาติเองก็ไม่ได้มีโอกาสในการจัดพิธีอะไร
เพราะว่าต้องทำพิธีการเผาไปเลยนะฮะระหว่างการทำพิธี
ญาติมีการวีดีโอคอลไปหาน้าเอ๋ประภาษีซึ่งเป็นภรรยาของนครครับ
ตอนนี้ยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาลให้ฟังสวดแล้วก็อธิษฐานจิตทำบุญไปพร้อมกัน
ก็กลายเป็นภาพที่เห็นแล้วเราสะเทือนใจเหลือเกินครับ

เอ๋นั่งพนมมือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ต้องถือโทรศัพท์มือถือ
สะอึกสะอื้นแล้วก็ปากเองก็พร่ำ
ขอให้สามีไปสู่พบภูมิที่ดีนะ
ไปฟังบรรยากาศหน่อยครับ อืมนะครับ
พร้อมเขียนข้อความสุดซึ้งบอกว่านี่ฮะภาพนี้ที่สุดหัวใจของเมีย
แค่นี้เองสั้น ที่สุดหัวใจของเมีย เนี่ยครับ มันล้านความหมายครับโอ้ ค่ะ
คนก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะเหลือเกินครับทั้งคนในวงการบันเทิง
แฟนคลับทั้งพี่น้องตลกนะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว
ได้คุยกับคุณแม่ตลอดครับต้องคอยปลอบใจแม่ให้ใคร ความเสียใจ
จากการที่พ่อจากไปนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยแม่เอ๋ก็มีกำหนดจะออกจากโรงพยาบาล
แล้วครับนะส่วนกำหนดการทำบุญให้กับพ่อค่อมเนี่ย
ต้องรอให้ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก่อน
ทั้งแม่เอ๋ทั้งหลานน้องสะพ้าย
ซึ่งอีกเจ็ดวันคุณหมอก็จะให้กลับบ้านได้
เพราะว่าครอบครัวนี้เขาก็ ติดโควิดกันไป
ก็ต้องรักษาตัวกันก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ต้องจากไปกับเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ